เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เมื่อปลายปีที่แล้ว

เอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนฐานพระปราง

รอบนั้นนี่โดนพักใบอนุญาตหกเดือนไหมคะ?

แต่ประเด็นที่ตามมาก็คือเขาไม่ยอมพักไง
คือถูกพักใบอนุญาตหกเดือนไม่เข็ด
คราวก่อนเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นไกด์

เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัว
แล้วอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของชั้นศาล

คือฝ่าฝืนถึงสองครั้งซ้อนนะคะ

ไกด์นนนี่ก็คือนางสาวนรนนนรคามิน
ไก๊นนนี่เขาถูกนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยว

สั่งพักใบอนุญาตหกเดือน
เพราะว่าเขามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ใช้เท้าไปเหยียบพระปรางวัดอรุณ

แต่คุณผู้ชมคือโดนพักหกเดือนไม่เข็ดอะค่ะ
พัทยาชนบุรีไปเป็นไกด์อยู่อีกก่อนหน้านี้นะ

ตอนนี้อยู่ในชั้นพิจารณาคดีของสารพัทยา
ตำรวจเขาก็เลยจับตาดูพฤติกรรม
ว่ายังจะฝ่าฝืนอีกไหมยังไม่เข็ดอีกไหม

นี่ค่ะลักลอบเป็นมะคุเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

เขาก็พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
ที่เป็นห้างปลอดภาษีแถวลากระบัง
พานักท่องเที่ยวไปเช็คอินโรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปเที่ยวหลายที่เลย

บอกว่าไม่ได้เป็นมะคุเทศ

ถูกใส่ร้ายจากคนไม่หวังดี
ลองฟังเสียงคำชี้แจงของไกด์นนนี่นะคะ

ผมไม่เคยคิดเลยที่จะไปทำทัวร์เอง

เพราะผมยังติดคดีอยู่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์

ผมถือธงพูดเองตั้งแต่วันแรกแล้วฮะ

ถ้ามีคนจีนสักคนหนึ่งเกลียดผม

แต่นี่มีแต่กลุ่มไกด์กลุ่มเล็ก ๆ ที่เขาเกลียด

ที่ให้เขาทำร้ายไกด์ดีๆอย่างผม
ผมสามารถให้คนจีน

แต่กรมการท่องเที่ยวอะเกินไปไหมฮะ

แต่ระงับผมไม่ทำทัวร์ถึงหกเดือน

คุณเป็นพ่อคุณเป็นญาติคุณ

แต่ผมยอมรับผิดในสิ่งที่ผมทำและ

แต่คุณก็พักการใช้งานของผมหกเดือน

สิบเก้าแต่นี่ผมก็จะบอกว่าผมมาช่วยเพื่อน

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นไกด์เอง

แต่แต่คุณก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นลักษณะ

ก็เหมือนกับแทนเพื่อนไหมอะ ใช่
แต่เขาก็ปฏิเสธนะคะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่เขาก็จะสไตล์เป็นสาวหล่อพูดเรียกตัวเองว่าผมแบบนี้นะคะ

พอตรวจค้นเนี่ยก็เจอสัมภาระประจำตัวมีเอกสารมีสิ่งของที่ใช้ในการพาทัวร์ค่ะ

แล้วพฤติกรรมก็คือพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามที่ต่าง

ทางชุดจับกลุ่มก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ว่าทำหน้าที่มะคุเทศในระหว่างที่ถูกนายทะเบียนสั่งพัก
ครั้งนี้ฝ่าฝืนเป็นครั้งที่สองแล้วด้วย
แล้วก็นำตัวส่งสถานีตำรวจภูทรอำเภอปากเกร็ดเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ